ใช่ไงคุยกันตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
อะไรนะขาวกินได้ ขาวกินได้หินไม่ได้
กขาวกินได้เห็ดระโงกหินกินไม่ได้คุณผู้ชมทำอะไรกินก่อนนอกจากแกงเห็ดเห็ดระโงกเนี่ยทำอะไรกินได้
บ้าง นะ โอ้นี่นี่ อันนี้กินค่ะ ส่งมา บอกหน่อย เห็นแบบ

รู้บ้านเราเล่าข่าวนี้ไปเมื่อวานเราเล่าไปเมื่อวานว่ามีคนเก็บมากินแล้วมี
อาการท้องร่วงเนี่ยเก้าตายไปหนึ่ง แต่ว่าวันนี้มีเพิ่มตายอีกหนึ่ง ตายแล้วหนึ่ง โอ้โหตาย
สองแล้ว รวมตายสองแล้วก็ยังต้องรอดูอาการอีกเจ็ดค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยนะเราก็เลยไปคุยกับนางบุญไทย

ในกรรมหอมแว่นในกรรมเนี่ย
เสียชีวิตจากการกินเห็ดระโงกพิษนี่แหละ
นี่ตอนที่ภรรยาเดินทางมามารับศพสามีนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าสามีเนี่ย

แต่ญาติไปเก็บเห็ดระโงกในป่า

แบ่งกันจ้าเอาไปกินเอาไปทำกับข้าว

ปีนี้เนี่ยมีเห็ดระโงกพิษปนมาด้วย
ก็คือเห็ดระโงกหินอย่างที่พี่เบิร์ตบอกนี่แหละ

แล้วตอนที่เอามาทำอาหารไม่รู้ว่าเนี่ยมันคือเห็ดระโงกหิน
ตอนดึกเนี่ยเวียนหัวแล้ว

ส่งโรงพยาบาลเลยค่ะไปโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้าย

อันนี้ต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลใหญ่กว่าไปโรงพยาบาลเลย

คนแรกเมื่อวานที่เราเล่าข่าวไปเนี่ย

ส่วนรายที่สองก็คือในกรรมหอมแว่นเสียชีวิต

ไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้ต้องพัดพรากกับสามี
แล้วเดี๋ยวจะนำศพสามีไปประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์
ที่บ้านในอำเภอด่านซ้ายด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูจากยอดเนี่ย
คนที่กินเห็ดพิษเข้าไปแล้วแสดงอาการเก้าใช่ไหม
เสียชีวิตสองตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจ็ดคน
แล้วในจำนวนเจ็ดคนเนี่ยสาหัสสองนะคะ
นั่นก็คือนายพลนำขันอายุ สามสิบสาม ปี
กับนางสาววาสนีบุญอินอายุสี่สิบห้าปี

ขณะที่ว่าหมอต้องส่งตัวไปปลูกถ่ายตับ
ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้คิดดู
ดังนั้นค่ะได้ฟังข่าวนี้แล้วอย่ามองว่าเป็นเรื่องเล่นนะ
เห็ดระโงกพิษเนี่ยเป็นเห็ดพิษชนิดรุนแรงแล้วก็อันตรายมากค่ะ
ทานสุกแล้วยังเสียชีวิตได้
นี่ดูสิเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับเห็ดต่างเนี่ยนะ
สารพิษที่ว่าเนี่ยมันจะไปทำลายหมดเลยเซลล์ของตับไต
ระบบทางเดินอาหารระบบเลือดระบบหายใจระบบสมอง

ใครจะแคปหน้าจอเก็บไว้ก็ได้นะเวลาจะซื้อเห็ดแบบ
ชอบกินเห็ดป่าเห็ดตามฤดูกาลอะไรพวกนี้
ระโงกขาวที่พี่ว่าหรือว่าชาวบ้านเขาจะเรียกเห็ดไข่ห่านใช่ไหม
อันนั้นกินได้แต่ว่าเห็ดระโงกหินแบบนี้มันกินไม่ได้
และทีมวิจัยเห็ดจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติก็ให้คำแนะนำค่ะ
ทำยังไงดีอะสังเกตหน่อยละกันคุณผู้ชม
อันนี้ให้เห็นนะสองวินโดเนี่ย
ซ้ายกินได้ขวากินไม่ได้นะ
คือจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าผ่ามาปั๊บนะ แล้วเห็นสีเหลืองๆอยู่ที่เปลือกชั้นที่สองจากด้านบนน่ะ
อันนั้น คือเห็ดระโงก ขาวที่กินได้ ลำตัวจะเป็นแบบ นี้นะครับ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดผ่ามาแล้วเป็นสีขาวล้วนเนี่ยคือเห็ดระโงกพิษ

ยากสิคือเห็นแค่หัวด้านนอกไม่รู้เลย

แทบจะเหมือนกันเอางี้ เออ อ๋อทางซ้ายมันจะมีเหลืองๆนิดนึงนะ มี
พอมีเหลืองๆนิดนึงอะกินได้แต่เมื่อกี้พอท่องจำพี่เบิร์ตไง
ขาวกินได้ไอ้เห็ดระโงก

แต่พอผ่ามาแล้วเห็ดละโงกหินผ่ามาแล้วปุ๊บเนี่ย
มันก็จะเป็นสีแบบขาวทั้งหมดเลย

อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ อย่าไปเก็บซีซัวดีกว่า

มันเสี่ยงนะครับอืม ครับ โอ้

นี่ตายไปแล้วสองด้วย คุณผู้ชม่ ฮะ ใช โอ้ถึงตายเลย